มาดูความพร้อมของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันบ้างนะครับ
บิ๊กกรองวิรัชชาญพาณิชย์อดีตผู้จัดการทีมชาติไทยนะครับ
หลังจากที่ซิโก้กิติศักดิเสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกศร
เชิญมาเป็นที่ปรึกษาทีม

แต่ซิโก้ได้กล่าวระหว่างการรายงานตัวของผู้เล่นเมื่อวานนี้

ซึ่งนายวิรัติจะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาของบริษัทสปอร์ตฮีโร่
และเป็นหนึ่งในที่ปรึกษาของทีมงานสตาฟนะครับ
ที่ผ่านมาซิโก้ได้ขอคำปรึกษาแนวทางการทำทีมตลอด
เพราะว่าเขามีความเข้าใจและเป็นคนฟุตบอลเหมือนกัน
ซึ่งเขาก็ให้คำปรึกษาทุกเรื่องตามประสบการณ์
เช่นเรื่องของระบบบริหารจัดการภายในทีมนักฟุตบอลและการใช้ชีวิตนะครับ

กล้องมองว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวก
และการประสานงานที่ดีกว่าสมัยก่อนมาก

โดยหลังจากนี้หากทีมชาติไทยต้องการความช่วยเหลือในการทำศึกฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย

เจอกับซาวดีอาราเบียวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
และพบกับญี่ปุ่นวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม
ก็ให้ประสานมาได้ทันทีครับ